ประชาชนนักท่องเที่ยวได้เจอกับเซเลปแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเซเลปตัวนี้เนี่ยนะแหมเนื้อไม่กินกินแต่ผักว่างั้นนะฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูเซเลปแต่ก่อนอื่นไปดูบรรยากาศภาพรวมที่นี่
และสาธุสาธุเมื่อไปเจอกับพระท่านนะครับ
ที่นี่คือวัดเจดีหลวงวรวิหารพระอารามหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่
คือในวันพระใหญ่เนี่ยทางวัดเขาจัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ
ก็ไปกันดิไปทำบงทำบุญกัน
แล้วชาวบ้านเขานำผักมาถวาย
นี่คือเซลปที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วแว๊บ

เพราะว่าเจ้าเซเลปตัวนี้นะเขาบอกว่าเฮ้ยมันดังใหญ่แล้ว
แล้วที่สำคัญโอ้โหมันชอบกินผักซะด้วย

โอ้ยกินจนตัวตันเลย
โอ้โห ขนาดกินแตงกวานะเนี่ย น่ารักอะ มันตันอยู่แล้วไหมเนี่ย
มันชื่อเจ้าซูโม่ฮะ อันนี้คือฮิปโปโป
ไม่ใช่ฮิปโป หมาครับ สุนัขพิษบูอะ ไม่ใช่เหรอคะ
เออแต่ผมไม่แน่ใจมันมันเป็น มันจะเป็นแบบไกลพันธุ์หน่อย ว่าเหมือนอเมริกันบูลลี่ เออเหมือนบูลลี่อะไรอย่างงี้เนาะ

คุณผู้ชมฮะอายุมันประมาณสักหนึ่งปีหกเดือน
แต่ดูท่าทางมันดิโอ้โหตัวป้อมใหญ่น่ารักจริง
มันชอบนอนกินแตงกวาทำเป็นเล่นหมาบ้านคุณผู้ชมมันชอบกินแตงกวาไหม
มาเล่าสู่กันฟังหน่อย ก็คือมัน แปลกอะปกติมันกินอาหารเม็ดกินนงกินเนื้อสัตว์อะไรก็ว่ากันไปถูกไหม น่ารัก จัง ค่ะค่ะ
แต่เจ้าตัวนี้มันชอบกินกินแตงกวาฮะงั้นไปถามเจ้าของเจ้าของคืออาสาธุพระอาจารย์ออส
ท่านบอกแบบนี้ว่าเจ้าซูโม่เนี่ยแล้วก็สุนัขภายในวัดเนี่ย กินอาหารสุนัขตามปกติทั่วไปนั่นแหละ
เจ้าซูโม่รวมไปถึง สุนัขตัวอื่น เลยได้โอกาสลองกินผัก
แล้วมันดันไปชอบแตงกวา โอ้กรอบกรอบ
สนั่นวัดเลย โอ้ยถือว่า

มันคงจะแบบกรอบสะใจมันแล้วมันมีน้ำฉ่ำด้วยเนาะ

แล้วมันชอบไปแถวสถานีตำรวจบ้าง

สอนงสอนอไปศูนย์การค้า
แล้วที่สำคัญ พระท่านบอกเองนะ ยังไง ว่า

นั่นไงล่ะหนีเที่ยว
อุ้ยซูโม่ซูโม่เอาทุกอย่างเลยเหรอ?
เออ แต่เวลามันไปเที่ยวเนี่ย

มันกลับไม่ได้หรอกหลงไง มันจำทางกลับไม่ได้
เนี่ยไม่ยอมกินโปรตีนไง
ไม่ยอมกินอาหารบำรุงสมองไง

ก็คือคนที่เขาแบบว่าเป็นคนที่แบบเห็นแล้วเนี่ย

ก็พากลับบ้างหรือโทรไปตามทางพระ

ต้องติดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เพื่อคน

ไปเที่ยวแล้วหลงกลับบ้านไม่ถูก

แหมก็อย่างว่าไปเชียงใหม่มันก็ต้องมีไปบ้าง